สงสัยสงสัยว่าพี่สาวของเขาเนี่ยถูกอดีตผู้จัดการดาราคนหนึ่ง
ครับ ก็ที่มีคดีด้วยกันเนี่ย ทำของใส่ แล้วก็ตัดขาดกับ
ครอบครัวไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้เนี่ยเดือนหนึ่งแล้วแล้วที่เด็ดไป
กว่านั้นคือก็บอกว่าเฮ้ย อยู่ดีดีเนี่ยมีการยุโยงบอกเนี่ย ดาราคนนั้น
อืม ดาราคนนั้นไม่ต้องแอปเป็นใครแล้วเนาะจักรจันทร์น่ะ
ส่งแบบว่ามีคลิปส่งผู้หญิงไปให้สามีเธอ
แล้วสามีของไอ้นกเป็นสามีที่แบบทุกคนอิจฉาคือหล่อ
นกเลิกเลยบอกว่ามีคลิปมีคลิปด้วยนะเขาจะมาแบล็คเมย์เธอ
ถ้าสมมุติเธอแบบว่าอย่างนั้นเขาจะมาแบล็คเมย์เธอ
นกไปเลิกหมดเลย ไปเลิกกับแฟน อืม
ถึงวันเขาเป็นในแบบจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นว่าคลิปนั้นมีจริงหรือเปล่า

ล่าสุดวันนี้นกอุศนีเขาเดินทางมารายการโหนกระแสเนี่ยแหละนะครับ
บอกเอาจริงแล้วตอนนี้สบายดี กลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว
ก่อนหน้านี้ไปอยู่โคราชบ่อยเพราะไปทำบุญปฏิบัติธรรม
ส่วนข่าวที่โดนทำของใส่เป็นเรื่องที่ตลกมาก
ไร้สาระเรารู้ตัวทุกอย่าง
ไม่มีช่วงไหนที่ไม่รู้ตัวหรือแบล็งไป
เลยรู้สึกว่าทำไมจะต้องไปเจอหมอปลา

ส่วนที่น้องสาวพูดไปถึงเรื่องหย่า
เพราะอดีตผู้จัดการกับแฟนคลับกอไก่เป่าหูนั้นน่ะ
ไม่จริงค่ะเข้าใจผิด

เพราะตอนจบก็เงียบซึ่งก็มีหลายเหตุผล
เป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปมันก็ต้องแยกย้ายกันออกไป
เมื่อถามว่ามีโอกาสที่พี่น้องจะกลับมาเคลียร์กันไหม
เขาบอกคุยกันตลอดแต่ช่วงมกราคมเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกัน
แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดให้ถามตัวเองว่าเขาทำอะไรไว้
ก่อนหน้านี้สร้างความเสียหายอะไรบ้าง ถ้าเขาทบทวนว่าทำอะไรผิดพลาดบ้าง อืม
ถ้าเขาไม่ยอมรับตรงนี้เราก็ต่างคนต่างดูแลของกันและกันและกัน

ใช่แต่ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ไปปฏิบัติธรรมที่โคราชมาช่วงระยะเวลา
เพราะก็ตอนแรกก็งงว่าน้องสาวพอเขาคงแบบไปบอกหาหมอปลาเนอะ
รู้สึกว่าพี่สาวถูกแบบใส่ทำของหรือเปล่า
ถูกต้องเขาบอกว่าพี่สาวเปลี่ยนไปตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้น
แล้วก็อยู่กับผู้จัดการอดีตผู้จัดการของน้องจักรจันทร์เนี่ย
นะครับผมก็เลยไปหาหมอปลานะครับ
แต่นกก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับว่า
ตัวเองมีสติรู้สัมปชัญญะดีทุกอย่างนะครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ